ใครที่ชอบกินของทอด

ไก่ทอดบ้างเนื้อทอดบ้างมันฝรั่งทอดบ้างมีอะไรทอดอีก

ไอศครีมทอดนี่ถือว่าเป็นเมนูที่สร้างสรรค์มากนะ
ใครจะไปคิดว่าของเย็นที่ต้องอยู่ในตู้เย็น

แม้กระทั่งน้ำคุณต้องเอามาทอดเลยใช่ไหมคะ

ก็น้ำหยุ่นใสแบบนี้
คือก้อนน้ำที่นายโจนาธานมาคัส
แล้วก็คงรูปทรงด้วยการห่อหุ้มด้วยเยื่อบาง
ที่ทำจากแคลเซียมอัลจิเนต
แล้วก็นำไปชุบแป้ง

เหมือนกับอาหารทอดทั่วไป

นำไปทอดในกระทะอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดหก องศาเซลเซียส
ก็จะได้ออกมาเป็นน้ำทอดก้อนกลม
พอเจาะดูน้ำก็ไหลออกมานะ

ก็เหลือแป้งเป็นทรงกลม
การทดลองทอดน้ำเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่า
เป็นโปรเจคที่นายโจนทานทำขึ้นมา
เพื่อเสนอความคิดสร้างสรรค์แบบแปลกแหวกแนว

แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าอยากจะลองทำดูเนี่ยค่ะลองดู
เจาะพอเจาะออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในก็เป็นน้ำ

ก็เหลือเปลือกที่เป็นแป้งเป็นไข่เป็นแป้งเป็นเกล็ดขนมปัง
ก็เตือนด้วยนะใครชมคลิปนี้

อย่าลองเองเด็ดขาดถ้าไม่มีเครื่องมือป้องกันที่เหมาะสม
เพราะว่าก้อนน้ำอาจจะมีน้ำรั่วออกมา
แล้วก็อาจจะทำให้ระเบิดได้

ก็ต้องรอให้น้ำทอดมีอุณหภูมิที่เย็นลงก่อน
ไม่อย่างนั้นอาจจะลวกปากได้
ทดลองเขาบอกอีกว่าดื่มน้ำแบบเดิมดีกว่า
เพราะน้ำทอดไม่เห็นจะอร่อยเลย ก็มันก็
แหม่ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ

ไม่ใช่น้ำเปล่าเป็นน้ำซุปที่มีรสชาติ
ฉันนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณเสี่ยวหลงเป่า

แต่ก็ใครจะพยายามขนาดนั้น

อันตรายถ้าเนี่ยระหว่างที่คุณทอดและน้ำมันไหลออกมา

มันกระเด็นน้ำ กับน้ำมัน ใช่ มันกระเด็นถูกแล้วมันอาจ จะระเบิดได้
หรือถ้าคุณโอเคคุณทอดประสบความสำเร็จ
คุณจะลองชิมคุณเผลอชิมเข้าไป

ลวกคอนะคุณ ถูกต้องต้องระวัง
เอาเป็นว่าน้ำดื่มอย่างเดิมเถอะค่ะ

ถ้าจะทอดก็เอาแป้งอย่างเดียวล่ะค่ะไปทอด